ใครทำร้ายเด็กชายวัยสิบสามปี

ไม่แน่ใจว่าท่านจะได้เห็นภาพของเด็กผู้ชาย

แต่ว่าในสังคมออนไลน์เนี่ยมีการแชร์กันอยู่นะครับ

ที่มีร่องรอยของการถูกทำร้ายนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับเพราะว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเขาลงเอาไว้
เด็กผู้ชายวัยสิบสามปีนะครับ มีคราบเลือดอยู่ที่ใบหน้าแล้วก็ศีรษะนี่ฮะ โอ้ยตอนที่เจอเนี่ยแบบไปโดนอะไรมานะครับ
น้องบอกว่าที่เพจเขาลงนะฮะบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ถูกลวงไปทำร้ายร่างกายในป่า
เอาก้อนหินทุบศีรษะ เอาเหล็กตีด้วย ไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นโรคจิต
หรือว่ามีปมเหตุอะไรแต่ยังไงก็ไม่ควรทำกับเด็กแบบนี้นะครับ
แล้วก็บรบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอังคารนะฮะช่วงบ่ายสามนะวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา
ช่วงนั้นเป็นช่วงหลังเด็กเนี่ยเลิกเรียนแล้วกำลังเดินกลับวัดนะครับ
นี่ฮะน้องคนนี้นะครับถูกทำร้ายนะครับ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำร้ายเด็กขนาดนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ เราลงพื้นที่ไปบ้านทรัพย์สมบูรณ์อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชัยภูมิ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
นี่ฮะไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปที่บ้านของน้องเลย ค่ะ
ได้เจอกับคุณแม่นะครับคุณแม่ของน้องวัยสิบสามปีนะฮะ
วันนี้ญาติญาติของน้องน้องก็มาดูแลมาให้กำลังใจกันนะครับ
บอกว่าเด็กเนี่ยยังขวัญภาวะอยู่ยังมีอาการหวาดกลัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
สภาพที่ถูกทำร้ายนะครับที่เจอในวันนี้เนี่ยพบว่าเด็กบาดเจ็บที่ไทยทอย
มีบาดแผลเย็บหลายเข็มที่คอกับตามลำตัวเนี่ยฮะมีร่องรอยถูกทำร้ายหลายแห่งนะครับ
มือและเท้าทั้งสองข้างมีร่องรอยครูดไปกับถนนด้วย นะวันนี้น้องก็ยังอิดโรยมากนะครับ
เพราะว่าไม่ได้พักผ่อนมาสองคืนเต็มนะฮะคืนแรกคือคืนเกิดเรื่องเก้ามีนาคม
คืนที่สองคือเมื่อวานนี้นะตำรวจก็เชิญตัวน้องเนี่ยไปให้ข้อมูลแทบทั้งคืนนะครับ
วันนี้น้องก็นอนสมอยู่บ้านทั้งวันอ่อนล้าอ่อนเพลีย แล้วก็เรื่องของบาดแผลด้วย นะฮะ
นี่ฮะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของที่ว่ามีข่าวแก๊งลักขโมยเด็ก
แล้วสุดท้ายก็มันก็ไม่ได้มีแก๊งลักขโมยอะไรอันนี้ไม่ใช่นะครับ
นี่เด็กถูกทำร้ายนะครับหายไปทั้งคืนทั้งวันนะฮะกว่าจะเจอกันแล้วก็ช่วยเหลือกันได้
แม่ของน้องบอกว่าสงสารลูกชายมากที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ปกติลูกชายเนี่ยจะอยู่ที่วัดกับพระอาจารย์ เพราะว่าพระอาจารย์ท่านส่งเสียเลี้ยงดูนะฮะ
ให้เรียนหนังสือวันเกิดเหตุพระอาจารย์เนี่ยคิดว่าลูกชายเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ส่วนที่บ้านแม่ก็คิดว่าลูกชายอยู่กับพระอาจารย์ ก็เลยไม่ได้โทรศัพท์สอบถามพูดคุยกัน
จนกระทั่งวันต่อมาเนี่ยหลังจากที่ลูกชายหายตัวไปเนี่ยคือเก้ามีนาคมหายไปทั้งคืน
รูปที่เห็นคือลูกชายตัวเองนะฮะสภาพมีคราบเลือดเต็มตัว นะแล้วข้อมูลที่บอกมาเขาบอกว่าเด็กถูกอุ้มไปทำร้าย
ในพื้นที่อำเภอเทพสถิต แม่บอกตอนนั้นแม่บอกโอ้โหเป็นลมเลยนะฮะ ล้มแบบล้มทั้งยืนเลยนะครับเป็นลมเลยนะครับ ค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยเก้ามีนาคมหลังจากเลิกเรียนนะครับลูกชายกำลังเดินไปตามถนนไปกับเพื่อนอีกคนนึง มีคนร้ายขี่จักรยานยนต์มาแล้วบอกว่า ให้ช่วยพาไปหาร้านปะยางให้หน่อยนะด้วยความที่ซื่อนะครับอยากช่วยเหลือ ลูกชายก็ซ้อนท้ายไปกับคนคนนั้นนะแต่คนร้ายไม่ได้พาไปร้านปะยางกลับหันรถ แล้วก็ขี่พาน้องไปตามเส้น
บ้านนู้นออกหมู่บ้านนี้ซึ่งน้องบอกว่าน้องก็ไม่รู้จักทางเหมือนกันจำทางไม่ได้นะครับไม่ยอมปล่อยน้องลงจากรถไม่รู้ด้วยว่าไปที่ไหนบ้าง กระทั่งมาถึงจุดจุดหนึ่งคนร้ายก็ ลงมือทำร้ายทุบตีน้องก็พยายามวิ่งหนีหลบหนีออกมาจนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะฮะคือทีแรกเนี่ย พยายามขอความช่วยเหลือมันก็จังหวะไม่มีใครเห็น
เออแค่พาไปปลายางร้านปลายางมาอยู่ตรงหน้าโรงเรียน
น้องก็เลยขึ้นรถ พอซ่อนรถ อ่า คนร้ายน่ะ
ก็เลยกลับหันหัวรถกลับที่จะไปทางบำเน็ต

พอไปเสร็จปุ๊บก็พาน้องขี่เข้าไปที่เส้นถนนวังคือ อืม
ออกไปโดนสะอาดโดยที่น้องไม่ได้บอกทางก็พาน้องขี่ไปเรื่อย
น้องก็บอกว่าไปแยกมันจะมีสะพานอืม
จำได้ว่ามีสะพานเพราะหลังจากนั้นน้องก็ไม่รู้เส้นทางว่าเขาพาไปไหน
ไปรู้อีกทีสวนน้ำแม่ฟุ้งมันมีเฟสหนึ่งเด้งขึ้นมา
ว่ามันมีข้อความว่าพี่รู้จักน้องคนนี้ไหม
เราก็เลยรีบเปิดอ่าน พอเปิดอ่านเอ้าลูกเรานี่ อืม
สภาพคือเลือดเราก็นึกว่ารถล้มหรืออะไร
หรือเขาชนลูกเราหรือว่าอะไรก็เลยรีบติดต่อเขากลับไปอืม
เขาก็เลยบอกว่าแม่ขอเบอร์ได้ไหมเรื่องมันยาวอืม
เราก็เลยให้เบอร์เขาไปเขาก็โทรมาเขาก็บอกว่า
แม่รู้ไหมว่าน้องโดนอุ้มมาทำร้ายที่อำเภอเทพสถิตเราก็ตกใจอึ้งเป็นลมเลย
คือแม่ของน้องเนี่ยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วๆนะ
เพราะว่ามันเป็นภัยสังคมอะนะ
คือแม่บอกว่าเนี่ยลูกมีชีวิตรอดกลับมาได้เนี่ย
แต่ถ้าคนร้ายยังอยู่ยังลอยนวลอยู่แล้วไปทำกับคนอื่นอีกเนี่ย

จะมีคนแบบถึงขั้นหนักกว่านี้เสียชีวิตจะทำยังไง
ก็อยากให้คุณตำรวจ จับตัวคนร้ายให้ได้มันเป็นภัยต่อสังคม
วันนี้ลูกเรามีชีวิตกลับมาแต่ถ้าวันข้างหน้ามันไปทำกับคนอื่นแล้ว
คนอื่นไม่มีชีวิตรอดกลับมาล่ะ

ก็อยากถามว่าทำไมถึงต้องทำขนาดนี้ทำไม
หรือว่าลูกเราไปทำผิดร้ายแรงก็ขอให้มาบอกเรา
ค่ะถึงตำรวจจับลูกเราแต่เราก็ไม่เสียใจเท่ากับ
ลูกเรามาอยู่สภาพแบบนี้
ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าคนร้ายหลังจากที่หลอกพาน้องให้ขึ้นรถจักรยานยนต์มาแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ได้ขี่ไปตามเส้นทางต่างนี่นะฮะอย่างนี้นะครับ
เส้นทางที่คนร้ายใช้นะครับลวงน้องจากที่หน้าโรงเรียนทรัพย์ใหญ่นะครับที่ชายภูมิ
บอกว่าให้พาไปหาร้านปะยางรถให้หน่อยแล้วก็พาขี่ไปตามถนนเส้นทางวังซื่อ
ออกบ้านโนนสะอาดไปบ้านเกาะมะนาวไปสวนน้ำแม่ฟุ้งเข้าเขตอำเภอเทพสถิต
ระยะทางนี่โอ้โหสี่สิบกิโลเมตรได้สี่สิบกิโลเมตรนะครับ
แล้วไม่ยอมพาน้องกลับมาส่งที่วัดที่น้องอยู่กับพระอาจารย์นะครับ
แล้วทำร้ายน้องนะฮะด้วยวิธีการต่างนานาจนน้องเนี่ยวิ่งหนีไปได้นะครับ
แล้วไปหลบอยู่ในสวนนะที่บ้านโคกรังนะครับ
ลักษณะคือไปนั่งหลบอยู่หลังบ้านของชาวบ้านแล้วก็สลบไปนอนอยู่ทั้งคืน
ชาวบ้านเขาออกมาเจอตอนหกโมงเช้าของวันต่อมานะฮะก็คือหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
เจ้าของบ้านที่ช่วยเหลือน้องนะครับเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเอาไว้นะครับ
ว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับช่วงกลางดึกเนี่ยความจริงที่บ้านเนี่ยได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่ครั้งหนึ่ง
เปิดหน้าต่าง ฉายไฟสาดออกไปดูไม่เห็นอะไรผิดปกติก็เข้าบ้าน
พอเช้าออกมาเปิดประตูหลังบ้านเอ้ามีเด็กเนี่ยนั่งขดตัวอยู่ข้างเครื่องซักผ้า
สภาพนี่คือเปลือยด้วยนะไม่มีเสื้อผ้าใส่ถามว่าเป็นอะไรมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เด็กบอกโดนทำร้ายมาเมื่อคืนเดินเข้ามาแล้วหมาเห่า
ก็เลยไปนั่งแอบข้างบ่อน้ำก่อนเช้าเนี่ยถึงค่อยเดินมาหลังบ้าน
เพื่อรอคนไม่กล้าส่งเสียงขอความช่วยเหลือ กลัวคนร้ายจะได้ยิน
แล้วจะย้อนมากลับมาจับตัวอีกนี่นะฮะ
ถามน้องเขาว่าเป็นอะไรมาทำไมถึงมีเลือด
แล้วก็มาจากทางไหน น้องก็บอกว่ามาจากบ้านทรัพย์ใหญ่
ครับแล้วผมถูกอุ้มมาทำร้ายคือเลือดหัวแตก
แล้วก็ไม่สวมเสื้อผ้ามีแต่รองเท้านักเรียนคู่เดียว

ใช่ผมก็ถามว่าแล้วเมื่อคืนตอนหนีมาทำไมทำไมไม่เรียกลุง
เขาก็บอกว่ากลัวคนนั้นเขาได้ยิน

เหมือนจะออกแนวโรคจิตมากกว่าจาก
จากที่ไปให้ปากคำตำรวจเมื่อคืนนะที่เขาได้บอกแส
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วคนที่พาน้องไปเนี่ยคือใครนะฮะ
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แกะรอยแกะข้อมูลสอบถามไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ถามความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจด้วย
จนรู้ว่าคนที่พาเด็กไปทำร้ายเนี่ยนะครับ
เขาเป็นวัยรุ่นชายในพื้นที่นี่แหละอายุสิบหกปีนะ
สมมุติว่าชื่อในฮอนก็แล้วกันนะครับ
คุณภูริพัฒน์ก็โทรไปคุยด้วยโทรไปถามข้อมูลนะครับ

ฮอนบอกว่าเขาไม่ได้อุ้มเด็กมานะ เขาไม่ได้หลอกเด็ก
แต่เด็กอะขอซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปกับเขาเอง
โดยบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขี่รถมาจากทางอำเภอหนองบัวระเว
แล้วน้องเนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้วัยสิบสามปีเนี่ย
แถวหน้าโรงเรียนที่อยู่เนี่ยกวักมือเรียกเขา
ขอขึ้นรถไปด้วยบอกว่าให้ไปส่งตรงสามแยกให้หน่อย
เขาก็ให้ขึ้นรถมาแต่ไปถึงจุดสามแยก
น้องไม่ยอมลง บอกขอไปต่อด้วยถามว่าจะไปไหน
น้องบอกไปไหนก็ไป เขาก็ขี่รถไปก็จะไปแถวบ้านเขาอะ
กะว่าเออไปถึงบ้านเขาก็ให้จะนงจะนอนอะไรก็ว่ากันไป
เดี๋ยวเขาก็จะขี่รถไปเรื่อยนะครับ
น้ำมันหมดก็คงไปส่งอะไรไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ฟังนะ
พอตัวเองจะขี่รถไปส่งน้ำมันก็จะหมดด้วย
ก็โกรธด้วยที่บอกแล้วว่าเออ ทำไมไม่กลับทำไมไม่ลงนะครับ
ก็เลยตบหัวเด็กไปสองทีอันนี้เขาอ้างนะครับ
แต่น้องเนี่ยอันนี้ที่ผู้ชายคนนี้เขาอ้างนะวัยสิบหกนะที่พาน้องวัยสิบสามไปเนี่ย
อ้างว่าพอตบหัวเด็กไปสองทีเด็กมาด่าพ่อด่าแม่เขา
ก็เลยฟิลขาดแต่ตอนนั้นพอฟิลขาดแล้วไม่รู้แล้วว่าทำอะไรเด็กไปบ้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเขาก็อยากขอโทษนะทำไปเพราะไม่รู้สึกตัว
แต่ถามว่ารู้จักกับเด็กคนนี้ไหมไม่เคยรู้จักไม่ได้เป็นเพื่อนเล่นอะไรกันด้วย
อพี่ผมขอโทษด้วยพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆพี่ผมดึงอารมณ์ไม่อยู่จริงๆครับ อ๋อทำไมถึงทำน้องขนาด นั้น อ๋อ ทำไมถึงทำน้อง

ผมไม่รู้ตัวครับ ผมมารู้ตัวอีกทีก็คือ ผมออกมาแล้วออกมาไกลแล้วนะครับ
ก็คือมันขอมาด้วย ตอนนี้มันไม่มันไม่ลงไง แล้วตอนนี้ก็เลยพามาแถวบ้าน
มันขอมาด้วยที่แรกมันขึ้นแล้วมันบอกว่า ขอพี่จอดผมอยู่หน้าวัดทายับ
ตอนนี้พอออกมาได้พักมันบอกว่าพี่ไม่ต้องจอดหรอกพี่ไปเลยว่ะ
มึงจะไปไหนผมก็ถามอย่างนี้เนาะเออพี่ไปไหนผมไปนั่นแหละมันไม่ลงจอดจอดบอกให้มันลงแล้วมันก็ไม่ลงไง
ผมเลย พามาแถวบ้านตอนนี้ผมก็เลยพามันหาหมองนอนก่อนแล้วตอนนี้ผมก็เลยบอกว่า อืม
เฮ้ยมึงอย่าขับเด้อรถเดี๋ยวพี่จะไม่มีน้ำมันกลับบ้านหรอไหนบางทีดีไม่ดีพี่ก็ต้องไปส่งอีก
ตอนนี้มันไม่ฟังไงพี่มันครับตอนนี้พอตอนนี้มันเอากราฟไปคืนน่ะเรากราฟไปคืนน่ะครับตอนนี้ผมจะขับกลับบ้านน่ะ
น้ำมันมืดนะพี่ ผมตบมันไปสองทีตบก็ไม่ได้ตบแรงนะพี่ตบไปสองทีตอนนี้มันด่าถึงพ่อถึงแม่ผมอะ ผมไม่รู้
นี่เป็นสิ่งที่ผู้ชายคนนี้กล่าวอ้างนะฮะซึ่งข้อมูลมันก็จะไม่ตรงกับที่น้องอายุสิบสามที่ถูกทำร้ายบอกนะครับแต่ตอนนี้ตำรวจเขาได้ตัวไปแล้วนะฮะผู้ชายวัยสิบหกปีคนนี้นะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปที่บ้านของในฮอนเนี่ยนะฮะอยู่ที่หมู่บ้านวังตาลาดอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับห่างจากบ้านของเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ ก็ถามทางไปเรื่อยๆฮะคุณภูริพัฒน์ก็ถามทางไปเรื่อยๆจนไปเจอที่บ้านเนี่ยนะฮะ ก็เจอแม่ของในฮอนนะครับ แม่เนี่ยมารอจะพาลูกชายเนี่ยไปพบตำรวจอยู่นะครับแม่บอกว่าลูกชายก็อายุสิบหกอะก็ถือว่ายังเป็นเด็กควา
จริงแล้วเป็นเรื่องของเด็กสองคนแค่อยากไปเที่ยวเล่นกันแล้วมีปัญหาทะเลาะกันเท่านั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร ทำไมอีกฝั่งนึงเนี่ยต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่โตด้วยเดี๋ยวฟังนะฮะแม่ของนายฮอนนะครับ
เรื่องลักพาตัวมันเป็นเรื่องเด็กน้อยสองคนพร้อมใจที่จะมาด้วยกันแล้วมันมาทะเลาะกัน จ้าเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยสองคนไม่ใช่คนใหญ่แต่เด็กน้อย เอาเหรอ
ถึงสี่สิบห้าสิบกิโลเมตรเลยเหรอ เธอบอกเธอก็ไม่เคยถามลูกอะนี่ยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับก็แค่ทำหน้าที่ส่งเสีย
ดูเรียกกินข้าวแต่ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรกันมากนัก
มันก็เป็นเรื่องของเด็กมันมีปัญหากันทะเลาะกันประมาณอย่างนั้นนะครับ
ตัวของน้องที่ถูกทำร้ายนะครับวันนี้ทางในอำเภอทรัพย์ใหญ่นะครับ
ทางภูมิกับการสพทรัพย์ใหญ่ ก็ไปกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ
ไปช่วยเยียวยาสภาพจิตไปสอบถามดูอาการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพเนี่ยมาช่วยพูดคุยด้วย
ภูมิกับการสพทรัพย์ใหญ่นะครับบอกว่าพื้นที่เกิดเหตุมันไม่ใช่ของทรัพย์ใหญ่หรอกนะครับ
แต่ก็ต้องดูแลเรื่องนี้นะฮะเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ของสพเทพสถิตนะครับ
เดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพมาช่วยกันสอบปากคำสอบข้อมูลนะครับ
ส่วนเยาวชนชายวัยสิบหกปีตอนนี้ตำรวจนำตัวไปสอบปากคำแล้วนะครับ
มีครอบครัวแล้วก็สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย ค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเอาให้ชัดว่าตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย คุณก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้

จะบอกว่าโอ้โหเขาเอารถเราไปขี่จนน้ำมันหมดส่งลงไม่ยอมลง
แต่อะไรยังไงคุณก็ไปทำร้ายเขาไม่ได้ นะคะ